ส่วนพระลูกวัดนะคะเป็นพระลูกวัดขวัญสะอาด
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาบอกคุณนักข่าวมาช่วยหน่อยสิ
ตอนนี้มีขโมยเข้ามาขโมยตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟไม่มีเงินจะจ่าย
โจรก็ยังจับไม่ได้ ครับ ภาพกล้องวงจรปิดมาเลยค่ะ
นี่แหละฮะมาชัดเจนเลยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเดี๋ยวดูคุณนะ
คุณดูนะเนี่ยเขาเดินวนเวียนไปมาอยู่ในวัด
บันไดของวัดปีนขึ้นไปเพื่ออะไรนี่เดี๋ยวดูนะเขาทำอะไร
บิดกล้อง บิดกล้องวงจรปิดแต่หารู้ไหมที่วัดแห่งนี้
มีกล้องหลายตัว ไม่ใช่กล้องตัวนี้ตัวเดียว จับภาพหน้าเขาได้ชัดเจน
แล้วเขาก็ยังใจเย็นนี่จุดบุหรี่สูบ เดินไปเดินมาเดินเข้าสาลาไปหยิบนู่นหยิบนี่
ท้ายที่สุดขโมยเงินไปได้และขโมยอุปกรณ์ต่างของวัด
ขยายเสียงมูลค่ารวมรวมประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาท ผู้ชายคนนี้เอาลักษณะ ครับ
เบื้องต้นก่อนนะคะผอมสูงผิวสองสีอายุประมาณสามสิบห้า
ถึงสี่สิบปีวัดที่เกิดเหตุคือวัดขวัญสะอาดอำเภอเมืองจังหวัด
ฉะเชิงเซานะคะจุดที่เขาขโมยของคือสารวัฒน์นั่นแหละค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเอาถ้านับย้อนไปก็เกิดตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนแล้วนะคะ
ตอนตีหนึ่งแต่ทีนี้วันนี้น่าจะหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ
ยังจับคนร้ายคนนี้ไม่ได้เลยทั้งทั้งมีทั้งทั้งที่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นหน้าจากกล้องวงจรปิดก็ชัดเจน
หลวงตาทศกิติโสพโนค่ะเป็นพระลูกวัด

คุณนักข่าวช่วยเอาภาพนี้ไปประชาสัมพันธ์ติดตามตัวคนร้ายให้หน่อย
มาแล้วหนึ่งสัปดาห์ยังไม่ได้ตัวคนร้ายเลยค่ะ
เอาฟังเสียงพระลูกวัดหน่อยค่ะ ครับ
ดูในกล้องก็ประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งแล้วประตูได้ปิดไหมครับ
ประตูปิดหมดแล้วมันตัดเอาประตูนี้ ตัดเข้ามาประตูเดียว อ๋อ
แล้วของบริจาคเนี่ย ถ้า คาดว่าหายไปเยอะไหมครับ
น่าจะเยอะนะ ทั้งเงินด้วยทั้งเครื่องขยายด้วยทั้ง โทรทัศน์ด้วยก็อยู่ประมาณสัก ห้าหกห้าหกหมื่นนี่แหละ

อนเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ รีบจับคนร้ายให้ให้ได้
หลวงตาบอกโอ้ตอนนี้ไม่มีเงินในจ่ายค่าน้ำค่าไฟของวัดแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าเงินที่อยู่ในตู้บริจาค
ก็คือชาวบ้านเข้ามาบริจาคเพื่อที่จะให้วัดจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ
หลวงตาบอกว่าตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องรอให้ญาติโยมแล้วค่ะมาบริจาคอีกครั้ง
เพราะสองสามเดือนแล้วที่ค้างไว้อะค่ะค่าไฟอะค่ะ นะฮะ
ฝากตำรวจด้วยนะครับเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนเลยนะฮะ